ส่วนชนะทิพย์สงกระสินนะที่ผมถามคุณคุตนันไปนะครับพูดถึงพายุเนี่ย
เขาบอกว่าพายุไต้ฝุ่นโนรูใช่ไหม
พายุที่เขาบอกว่าจัดอันดับว่าแรงสุดในปีนี้เข้าญี่ปุ่น
ต้องเข้ามาตั้งแต่ประมาณต้นสัปดาห์ที่แล้วแล้วนะครับ
หลังจากเข้ามาเขาก็มีการเปลี่ยนแปลงเส้นทางหลายรอบเลย
นะครับล่าสุดตอนนี้เนี่ยคาดการณ์ว่าจะอ่อนกำลังแล้วนะครับ
ก่อนหน้านี้ช่วงประมาณกลางประมาณช่วงวันจันทร์เนี่ย
มีการคาดการณ์ว่าจะเข้าโตเกียวรอบหนึ่ง

เดี๋ยวคุณรู้ทิศทางพายุถึงขนาดเลี้ยวซ้าย
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเข้าเกาหลีไปเลย
ผู้เชี่ยวชาญคุณคุปตนันเนี่ย
งั้นเดี๋ยวไปถามอันนี้หน่อยแล้วกันนะครับ
ชนะทิพย์สงกระสินว่าเจเขาได้รับผลกระทบหรือเปล่านะครับ

มีพายุเข้าทางตอนใต้ทางโอซาก้าไปอะไรอย่างนี้
ก็ส่วนผมอยู่ฮอกไกโดครับ
ก็ส่วนผมมันไม่มีอะไรอยู่แล้วสบายครับ
ก็อยากเป็นกำลังใจแล้วก็ส่งกำลังใจไปให้คนญี่ปุ่นที่อยู่ทางใต้
หรือว่าคนไทยที่อาศัยอยู่ทางใต้ของญี่ปุ่นนะครับ
ก็ขอให้ผ่านพ้นไปได้ด้วยดี

ขอให้มีแต่บรรยากาศดีเข้ามาเร็วนี้ครับผม
ปกติเวลา พายุที่เขาเคลื่อนตัวผ่านแล้วพายุลูกใหญ่ๆแบบนี้นะครับ
เขาเคลื่อนตัวผ่านจุดที่จะมีฝนตกคือจุดที่เส้นทางพายุผ่านเท่านั้น
และด้วยความใหญ่เขาจะดูดกลุ่มเมฆกลุ่มฝนมารวมที่พายุหมดเลย
ดังนั้นนอกเส้นทางพายุฟ้าจะโปร่งแดดแรงไม่มีฝนเลย
จะรู้สึกว่าไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะครับ
ให้ความรู้เพิ่มเติมไปนะครับเดี๋ยวถ้ามีกรณีแบบนี้อีกนะครับ
กระทบกับคนกีฬาก็จะให้คุณพุทธนันได้มีโอกาสได้แชร์ประสบการณ์แบบนี้นะครับ

โลกโซเชียลมีเดียมีการพูดถึง
ไทยลีกสามนะครับเกมคู่ระหว่างอายุทยายูเต็ดกับขอนแก่นนะครับ
สังเกตดูนะครับชุดสีน้ำเงินจูงมือใครมา
ปกติเขาจะจูงเด็กลงสนามนะ
ส่วนใหญ่เลยครับเป็นคุณแม่บอกใช่เป็นกิจกรรมที่สโมสรเขาคิดไอเดียเขาดีนะครับ
นี่แล้วก่อนจะเตะนะครับพวงมาลัยนะครับไหว้คุณแม่ของแต่ละคนกัน

ใช่เป็นกิจกรรมที่ไอเดียดีมากนะครับ
แต่สุดท้ายนะครับมีเรื่องดราม่าเกิดขึ้น
ถูกพักงานเนื่องจากว่าปล่อยให้มีบุคคลที่ไม่เกี่ยวข้อง
กับการแข่งขันอยู่ในสนามนี่คือนี่คือเนื้อข่าวนะครับ
แต่สุดท้ายเนี่ยนะครับพอถามจริงแล้วเนี่ย
คุณดันัยมงคลศิริประธานพิจารณามารยาทและข้อประท้วงนะครับ
บอกว่าเป็นเหตุการณ์ที่อยู่ในช่วงระยะเวลาที่เหมาะสมกับการทำกิจกรรมวันแม่

สรแล้วก็ไม่มีบทลงโทษนะครับ
ไม่มีบทลงโทษเหมือนที่เป็นข่าวลืออะไรทั้งสิ้นไม่ใช่นะครับ
ไม่มีการลงโทษเลยเป็นแค่การตักเตือนเท่านั้น
เพราะว่ากรณีแบบนี้คืออยากให้ทำให้ถูกต้อง
วิธีการก็คือว่าสโมสรเจ้าบ้านต้องทำเรื่องมาที่บริษัทไทยลีก
ให้รับทราบว่าสนามคุณจะมีกิจกรรมพิเศษแบบนี้นะ

ตามกฎิกาเนี่ยคือเขาบอกไปแล้วว่า

อันนี้คือนับเป็นช่วงเวลาของเริ่มการแข่งขันแล้ว

ไม่น่าจะมีผลกระทบกับสนามไงกับการแข่งขัน
ก็เลยคิดว่าขอได้แล้วก็ขอไปทางแมทคอมมิชเนอร์ไปแล้ว
คือคุณเตโชโดมเนี่ยแต่สุดท้ายไม่ได้ตามกฎมันก็ผิด

แต่ว่าแค่ตักเตือนไปไม่ได้มีอะไรรุนแรงเพราะว่ามันเป็นกิจกรรมที่ดี
เพราะก่อนหน้านี้สโมสรแห่งนี้เนี่ยเคยมีการให้โรตีสายใหม่กันด้วยนะ
ก่อนที่ปกติก็จะแลกธงอะไรอันนี้ก็ให้โรตีสายไหม

เวลานั้นตรงกับเทศกาลวันแม่ของฝั่งยุโรปด้วย
ก็รับคำชื่นชมจากผู้ชมมากมายนะครับแฟนบอลชอบกันมากเลย
ก็เอาแม่เราไปสนามเหมือนกันแต่ว่าที่นั่นเนี่ยได้รับคำชื่นชม
แต่ที่นี่เกิดเรื่องดรา ม่า เกิด อะไร ขึ้น กั บวงการ ฟุ ตบอลนะค รับ En daar hebben ze het al die jaren allemaal voor gedaan, de moeders.
จริงแล้วไม่ใช่เรื่องใหญ่เลยมองให้เป็นเรื่องบวกแล้วกัน
แต่ตามกฎอย่างที่เรียนให้ทราบนะครับทางฝ่ายจัดการแข่งขัน
เขาก็ต้องเรียนให้ทราบว่าต้องทำยังไงให้ถูกต้องเท่านั้นเองนะครับ
ให้คุณสุภาษาลาชวนคุณแม่มานั่งอ่านข่าวด้วย

ชมทุกเช้าเลย น่าสนใจอันนี้